มุสลิมในหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้

รวมถึงออกไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าและอาหาร
ที่เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้
เริ่มกันที่อินโดนีเซียประเทศที่มีประชากร
นับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลก
เมื่อค่ำวานนี้นะครับชาวมุสลิมในอินโดนีเซีย
เดินทางไปร่วมกันละหมาดตรอเวียะ
ที่มัศยิตอิสติกาวในกรุงจักรต้า
หลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ หนึ่ง ของเดือนรมดร
ประจำปีฮิจาระศักราช

ตามหลักศาสนบัญญัติของศาสนาอิสลามอย่างเป็นทางการ
เช่นเดียวกับชาวมุสลิมในมาเลเซียและสิงคโปร์
ที่ต้อนรับเดือนรบดรกันตั้งแต่วันนี้นะครับ

เริ่มต้นการถือศีลอดในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ส่วนชาวมุสลิมในกรุงดามัสกัสของซีเรีย

และอาหารสำหรับการถือศีลอดในช่วงเดือนรมดร
ส่วนก็ระบุว่าสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่
ความขัดแย้งของสงครามกลางเมืองที่ยาวนาน
ส่งผลให้เป็นเรื่องค่อนข้างยากที่หลายคน
จะมีส่วนร่วมไปกับเทศกาลนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ
สำหรับชาวมุสลิมปาเลสไตน์ในกรุงเยรูซาเลมและเขตเวสต์แบงก์
ออกไปเลือกซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภค
รวมถึงอุปกรณ์ประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนอย่างคมไฟหลากสีสัน
เพื่อต้อนรับเดือนแห่งการทำความดีของชาวมุสลิมทั่วทุกมุมโลกเช่นกัน
ขณะที่ผู้คนในฉนวนกาซ่าต้องเริ่มต้นวันสำคัญทางศาสนา
ภายใต้การปิดล้อมอย่างเข้มงวดของอิสราเอลครับ